ที่เรื่องของชายชีเปลือยนะคะ
ชาวบ้านเขาร้องเรียนไปที่จังหวัด
บอกว่าที่บ้านเขาแถวบ้านเขาเนี่ยนะคะ

และผู้ชายที่ถูกขังไม่ได้สวมเสื้อผ้า
เห็นสภาพแบบนี้มาประมาณสิบห้าปีแล้ว
ครับ แล้วก็มีชาวบ้านถามว่าอ้าวทำไมญาติทำไมครอบครัวเนี่ยไม่ให้คนนี้เขาสวมเสื้อผ้าล่ะ ให้เขาแก้ผ้าแบบนี้ทำไม นะคะอ่าทำไม เออซึ่งไปถามพี่สาวนะคะพี่สาวบอกว่าต้องทำแบบนี้เพราะว่ากลัวจะเป็นอันตรายต่อคนอื่นเพราะว่า กว้างมันกี่เมตร
ไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่นะคะแต่ทีนี้เรื่องนี้เหล่ากาชาดจังหวัดระยองกำลังเข้าไปให้ความช่วยเหลือค่ะ ภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นภาพของผู้ชายที่ถูกขังไว้ในบ้านอยู่คนเดียวค่ะนานสิบห้าปีแล้วนะคะ
แบบนี้แต่จะคอยส่งข้าวส่งน้ำให้เป็นเวลาอีกทั้งครอบครัวมีฐานะค่อนข้างลำบากนะคะ
ก็เลยจะต้องขังไว้ถ้าไม่ขังไว้เนี่ยเขาบอกว่าพี่สาวเล่าให้ฟัง
บอกว่าน้องชายเนี่ยจะเดินแก้ผ้าไปทั่วเลยตัวเองและครอบครัวก็เลยกลัวจะเป็นอันตรายกับชาวบ้าน
ต่อมานะคะนายบุญเลิศเป่าอินผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าตำบลสำนักท้อนเปิดเผย
บอกว่าปกติแล้วจะไม่มีใครในหมู่บ้านเคยเห็นผู้ป่วยคนนี้เลย
ทำให้ทุกคนคิดว่าเป็นบ้านร้างไม่มีคนอยู่
แต่ทีนี้มีคนทราบข่าวแล้วก็เอามาแจ้ง
เพราะผู้ใหญ่ยังไม่รู้เลยนะเพราะผู้ใหญ่จริงต้องเดินสำรวจลูกบ้า
ปรากฏว่าทั้งชาวบ้านทั้งเพื่อนร่วมบ้าน
ก็ไม่เคยเห็นว่ามีผู้ชายอยู่ในบ้านนี้

ฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านค่ะ ไม่ใช่ขังแล้วคือมันออกไปไหนไม่ได้อยู่แล้วล่ะ ก็เลยเขาไอ้พี่สาวก็เอาเอาข้าวเอา น้ำอะไรมา
ผู้ใหญ่บ้านบอกนะคะว่าหลังจากที่ได้รับการประสานเรื่องนี้
ก็ประสานต่อค่ะไปที่เทศบาลตำบลสำนักท้อน
ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ให้ลงมาตรวจสอบ

อำเภอบ้านฉางมีกองทุนช่วยเหลืออยู่แล้วด้วย

อำเภอบ้านฉางวางแผนการเข้าช่วยเหลือ